วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะเราเริ่มด้วยข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะที่โรงพยาบาลลานนาค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ผู้สื่อข่าวนั้นได้รับการเปิดเผยจากทางญาติของคุณแม่อรพินวรธรรม
ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าที่โรงพยาบาลก็มีญาติแล้วก็คนสนิทของคุณแม่อรพิน
เดินทางมาที่หน้าห้องฉุกเฉินอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ
สอบถามจากคุณรุ่งฟ้าบุญสมหลานของคุณแม่อรพิน
ได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณแม่อรพินได้หกล้มที่หน้าห้องนอน
จากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลานา
อาการก็ดีขึ้นเรื่อยมาค่ะ
กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
หลังจากที่มาพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษได้เพียงแค่สามชั่วโมง
คุณแม่มีอาการหายใจไม่ออก

กระทั่งเช้านี้ค่ะคุณแม่ได้จากไปอย่างสงบ
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ซึ่งทางแพทย์นะคะได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ตลอด ยี่สิบหก วันที่เข้ารับการรักษา

แพทย์ได้ลงความเห็นว่าตับล้มเหลวค่ะ
โดยทางครอบครัวได้ฝากศพไว้ที่โรงพยาบาลลานนาก่อน
และในวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคมนี้
จะได้เคลื่อนศพไปที่กรุงเทพเพื่อทำพิธีทางศาสนาค่ะ
ไปดูทางด้านคนสนิทของครอบครัวนะคะ

ก็ได้โพสต์ลงไอจีแจ้งข่าวเศร้านี้ด้วยค่ะ
พี่โอวรุธค่ะจากไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพัน

พ่อแรมวรธรรมก็มาจากไปอีกคน
เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพัน
และในวันนี้ค่ะก็มาสูญเสียคุณแม่อรพินไปอีกคน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ขอร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่อรพินด้วยค่ะ
แล้วก็ครอบครัวของวรธรรมด้วยนะคะ